การแข่งขันฟุตบอลโตโยต้าแม่โขงคลับแชมเปี้ยนชิพ
รอบชิงชนะเลิศนัดที่สองที่จะแข่งขันกันในช่วงค่ำวันนี้นะคะ
บุรีรัมยูเนเต็ดค่ะก็จะมีเดโกหลุยซานโตลงล่าตะข่าย
พบกับล้านช้างยูไนเต็ดซึ่งรันโกโปโปวิชกุนซือของบุรีรัมย์ก็มั่นใจนะคะ
ว่าทีมจะพลิกสถานการณ์กลับมาชนะแล้วก็คว้าแชมป์ได้สำเร็จค่ะ
ความพร้อมก่อนเกมการแข่งขันฟุตบอลโตโยต้าแม่โขงคลับแชมปิ้นชิป
รอบชิงชนะเลิศนัดที่สองนะคะระหว่างบุรีรัมย์ยูไนเต็ด
ตัวแทนจากประเทศไทยที่จะลงสนามพบกับล้านช้างยูไนเต็ดจาก
จากสปลาวในช่วงค่ำวันนี้เวลา สิบเก้า นาฬิกา
ที่สนามมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ศูนย์รังสิต
เกมแรกนะคะเป็นล้านช้างยูไนเต็ดที่เฉือนเอาชนะมาได้ก่อนหนึ่งประตูต่อศูนย์
โดยทางฝั่งของบริรัมยูไนเต็ดเฮดโค้ชชาวเซอร์เบียอย่าง
รันโกโปโปวิชก็ยอมรับนะคะว่าทีมอยู่ในสถานการณ์ที่กดดัน
เนื่องจากว่าจำเป็นต้องเก็บชัยชนะให้ได้
สำหรับสภาพทีมตอนนี้ก็ไม่มีปัญหา
แต่ว่าอาจจะมีการหมุนเวียนเปลี่ยนผู้เล่นในบางตำแหน่งเพื่อทดลองระบบ
แต่อย่างไรก็ตามก็เชื่อมั่นนะคะว่าทีมจะพลิกสถานการณ์กลับมาคว้าแชมป์ได้อย่างแน่นอนค่ะ We was absent the first.

ก็ยึดผู้เล่นชุดเดิมเป็นแกนหลักค่ะ
ผู้รักษาประตูเป็นศิวรักษ์เทศสุนเนินนะคะ
กองหลังค่ะจากขวาไปซ้ายก็จะเป็นชิติพัฒน์แทนกลาง
รูเบนิสันคานูแล้วก็ยศวรรษมนธา
ส่วนกองกลางนะคะก็จะมีเจ้าต้นนรบดินค่ะมีสุชาวนุชนุ่มมีโกซุนกิแล้วก็รัตนากรใหม่คามิ
ส่วนหน้าต่ำในเกมนี้นะคะก็คือโรเจอรินโย กูตินโยกองหน้าสองคนค่ะ
เป็นเดียโกหลุยซานโตจับคู่กับสุภชัยใจเด็ดค่ะ
มาดูฝั่งของเลโอนันโด วิกตอริโน กุนซือชาวบราซิลของล้านช้างยูไนเต็ด
ก็ออกมาเปิดเผยนะคะว่าถือเป็นเกมประวัติศาสตร์ของชาติลาวค่ะ
เนื่องจากว่าที่ผ่านมาทั้งทีมชาติและก็สโมสรจากลาว
ไม่เคยผ่านเข้าชิงชนะเลิศฟุตบอลรายการใดมานานแล้วค่ะ
ดังนั้นจึงไม่มีเป้าหมายอื่นนอกจากคว้าแชมป์มาครองให้ได้
ก็เช่นเดียวกับสุขพรวงเชียงคำเจ้าของฉายาเมซี่ลาวก็ได้บอกนะคะว่า
ตอนนี้ค่ะทีมมาไกลเกินฝันแล้ว และก็หวังว่าจะทำฝันให้เป็นจริง
เพื่อสโมสรและก็ชาวเหล่าทุกคนค่ะ
โดยเงื่อนไขที่ทีมบุรีรัมย์จะกลับมาป้องกันแชมป์ได้นะคะ
ก็คือต้องชนะด้วยผลต่างตั้งแต่สองประตูขึ้นไป
หรือว่าถ้าหากชนะด้วยสกอร์หนึ่งประตูต่อศูนย์ค่ะ
ก็จะต้องดวนจุดโทษตัดสินหากเกิดกรณีอื่นนอกเหนือจากนี้นะคะ
จะเป็นล้านช้างที่คว้าแชมป์ไปครองค่ะ
โดยการแข่งขันฟุตบอลโตโยต้าแม่โขงคลับแชมเปี้ยนชิพ สองพันสิบหก นะคะ
บุรีรัมย์พบกับล้านช้างยูไนเต็ดค่ะก็ไทยรัฐทีวีจะถ่ายทอดสดนะคะ
ในเวลา สิบแปดนาฬิกาสามสิบนาทีค่ะ